ทุกผู้ชมครับเหตุเกิดในสนามกอล์ฟ
อะไรจะหึงกันโหดขนาดนี้ ในสนามกอล์ฟเลยนะฮะ ในสนามกอล์ฟเหรอคะ
นักกอล์ฟคนหนึ่งจ่อยิงแคดดี้สาวแล้วก็โปรกอล์ฟ
คาสนามกอล์ฟที่เขื่อนแม่กรองนะฮะตอนนี้อาการโคม่ากันอยู่ค่ะ
นี่หลังเกิดเหตุตำรวจก็ไปที่ที่เกิดเหตุนะครับ
สนามกอล์ฟเขื่อนแม่กลองตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
สพท่าม่วงไปถึงก็ไปเจอรอยเลือดอยู่สองจุดนะฮะ
สนามกอล์ฟหลุมที่เจ็ดกับหลุมที่เก้า
นี่คือคนที่ถูกยิงนะครับตอนที่กู้ภัยมาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
หลุมที่เจ็ดกับหลุมที่เก้านะครับหลุมที่เจ็ดเนี่ย
นางสาวสร้อยสุดาหรือว่าอ้อมเป็นแคดดี้นะฮะ
วัยสามสิบห้าปีถูกยิงกระสุนเข้าใต้ราวนมขวาหนึ่งนัด
หัวไหล่ขวาอีกสองนัดนะครับอาการสาหัสอยู่นี่นะฮะ
แคดดี้อ้อม ส่วนหลุมที่เก้าเนี่ย
นายเกรียงศักดิ์ชัยวนารมอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นข้าราชการบำนานปัจจุบันเป็นโปรกอล์ฟนะฮะ
ถูกยิงกระสุนเข้าตายคางด้านขวาฝังในนะครับ
อาการสาหัสเหมือนกันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งคู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ส่วนพื้นที่โดยรอบนะครับนอกจากกองเลือดตรงนี้แล้วนะครับ
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมอยู่เจ็ดปลอก
หลุมเจ็ดของแคดดี้เนี่ยที่ไปเจอตรงนั้นเนี่ย
สามปลอกหลุมเก้าของโปรกอล์ฟนี่เจอสี่ปลอก
ส่วนคนก่อเหตุชื่อนาย นัทธวัฒน์ดอนมอนอายุห้าสิบสี่ปี
เขาเป็นคนที่มาเล่นกอล์ฟที่สนามแห่งนี้เป็นประจำ
หลังก่อเหตุยิงเขาแล้วนะครับขับรถอีซูซูมิวเซเว่น
หลบหนีไป เป็นรถสีบรอนนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นของตำรวจเนี่ยนะครับ พบว่าอ้อมนะฮะที่เป็นแคดดี้นะครับ
ก็มักจะมาตีกอล์ฟกับเพื่อนสาวแคดดี้ที่สนามกอล์ฟแห่งนี้เป็นประจำนะครับ
วันเกิดเหตุก็คือวันนี้นะฮะอ้อมก็มาออกรอบกับเพื่อนร่วมกวนรวมสี่คน
คาดว่านายนัทวัฒน์ ต้องมาซุ่มดูความเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็ทำทีเป็นขับรถกอล์ฟเข้ามาในสนาม
ก่อนจะเดินไปหาอ้อมแล้วก็ชักปืนออกมาเจาะยิงสามนัดจนล้มฟุบลงนะครับ
แล้วก็ขับรถกอล์ฟไปที่หลุมที่เก้ายิงนายเกรียงศักดิ์อีกสี่นัด
คนที่มาเล่นกอล์ฟในสนามแห่งนี้นะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด
แต่ไม่เห็นเหตุการณ์จนมีคนโทรมาบอกว่ามีคนยิงกัน
ก็เลยมาดูที่หลุมเจ็ดกับหลุมเก้าผู้หญิงที่บาดเจ็บเขาก็มาเล่นกอล์ฟที่นี่บ่อย
ส่วนผู้ชายก็เป็นนักกอล์ฟที่มาเล่นเหมือนกันนะครับซึ่งนิสัยดี
แต่เวลาเล่นกอล์ฟเขาไม่ค่อยคุยกับใครดูเป็นคนดีนะนิสัยดี
แล้วก็คอยช่วยเหลือคอยสอนคอยสอนคนอื่นด้วยเพราะว่าเขาเป็นผู้จัดการสนามกอล์ฟด้วย
แต่ผมอยู่ฝั่งนู้น ผมได้ยินเสียงปืน ผมได้ยินสี่นัด แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ได้ยินผมไม่รู้หรอก ผมไม่ได้เพราะมันอยู่ไกลไงแคดดี้ไม่ใช่คนนี้คนเดียวนะ คนอื่นเขาแรง มีกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่สนามกอล์ฟที่เกิดเหตุนะครับ สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีครับทุกผู้ชมครับ ดูนะฮะจะเห็นว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมาติดต่อขอเช่ารถกอล์ฟ รัศมีกล้องมันจะเห็นแค่ ช่วงขานะฮะ ผู้ก่อเหตุที่มีลูกศรชี้อยู่นะครับ
มาสอบถามเจ้าหน้าที่นะ แล้วก็เช่ารถกอล์ฟนะครับ
เราถามไปยังเจ้าหน้าที่ของสนามกอล์ฟเนี่ยบอกว่าเห็นผู้ก่อเหตุเดินไปเดินมาอยู่หลายรอบนะครับ
แล้วก็ไปนั่งที่รถของแคดดี้สาวที่บาดเจ็บด้วยก็คือคุณอ้อม
ก่อนจะติดต่อขอเช่ารถกอล์ฟนะครับแล้วก็ออกไปก่อเหตุ
ตอนนั้นก็ไม่ได้ถามอะไรก็คิดว่าเออเขาก็คงมาตีกอล์ฟปกติก็มาเช่ารถกอล์ฟก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
ขณะที่คนเจ็บนะครับ ที่ชื่อ เกรียงศักดิ์นะฮะ

ไม่เคยเห็นมีปัญหากับใคร ส่วน การตีกอล์ฟก็นี่ฮะ
ไม่เห็นว่าเขาจะไปตีร่วมกับผู้ก่อเหตุด้วยนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างสามคนนี้
ไม่เคยมาตีด้วยกัน ไม่เคย ไม่เคยเลย ไม่เคย ไม่เคยมาแต่ว่าเขามาตีคนเดียว บางทีมาลากถุงแล้วตีคนเดียว
มาเดือนแล้วมาเห็นบ่อยช่วงหลังนี้แหละมาวันเว้นวัน

เพราะว่าก็เขาเป็นนายกันแต่ว่าคือเขาไปทำอะไรที่รถ

เออเพราะว่าที่จริงอะนั่งอะทำอะไรในรถคือนั่งบอกได้ไม่ใช่นั่งมีถือนี่ แค่นั้นแหละว่ามันมีปัญหา
เปล่า ความคืบ

เรื่องต้นเนี่ยปมสาเหตุเรื่องนี้คาดว่ามาจากเรื่องชู้สาวนะครับ
คนก่อเหตุตอนนี้หลบหนีอยู่นะครับส่วนสองคนที่ถูกยิงตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ